นี่มันโรงเรียนอะไรเนี่ยมีแต่เพลงอย่างเดียวเลยฮะ
กันทุกเช้า ออกกำลังกายก่อนเข้าวิชาเรียนห้องเรียนไงคะคุณ
โอ้โหไม่บอกก็ไม่หยุดเต้นได้ทั้งวี่ทั้งวัน
อยู่แล้ว แต่ดิฉันเห็นคุณใบตองเต้นเนี่ยนะดิฉันนึกถึงน้องหนูคนหนึ่งคุณชนะ
อยากจะให้ดูก่อนเลยค่ะเพราะว่าไหนก็เอาใจน้องหนูต้อนรับวันเด็กแล้วใช่ไหม
มีน้องคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาแชร์คลิปถึงความน่ารักสดใสในโลกโซเชียลให้ว่อนเลย
ไปดูกันหน่อยว่าน้องเขาเนี่ยน่ารักสดใสยังไง
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะจริงว่าน้องคนนี้เขาเป็นคนขี้อายค่ะ
เหรอขี้อายเหรอคะ ขี้อาย ไปดู เนี่ยไม่ค่อยขี้อายอะขี้อายจริงเข้ามุมเลย แต่พอเปิดเพลงปุ๊บโอ้ยหันหลังแล้วอายเขินหันหน้าดีกว่า เนี่ยเอาเริ่มท่า
เริ่มมา โอ้อย่าดูเลยอายจัง ช่วงนี้คือคุณพ่อคุณแม่
บอกว่าเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยลูก เต้นหน่อยก็ได้ค่ะ ยังไง
เริ่ม ครับ เออพอยัง อะเห็นอย่างนี้ นิดเดียวนะพ่อ

ว่าไม่ได้นะคะคุณพริ้วยิ่งกว่า

น้องอาชีพนักเต้นเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนนะคะ
ตอนนี้นะงานเต้นงานวันเด็กที่ไหนนะ
ไปเต้นได้รับรองน้องได้กวาดรางวัลมาเพียบแน่นอนนะจ๊ะ

แบบนี้ยอมเลย โอ้โห

คุณมีลูกคุณจะได้อย่างนี้แน่ จะเต้นเป็นเพื่อนเลยอะ ดูสิ
เออดูสิคะ มีท่ามีท่าพักเหนื่อยใช่ไหม ดู

ดูมันต้องพริ้วไหวมากนะลูก
นี่แหละครับ ก็ทำได้ดีมาก

เด็กดีเนี่ยก็คืออนาคตของชาติ
แต่ถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาด

ไม่มีอะไรผิดพลาด